เป็นการแข่งขันรถไถนา
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นการแข่งขันความเร็วที่มันต้องเลอะเปลือเปื้อน
แต่มันจะเลอะขนาดไหนไปดูกันหน่อยนี่โอ้โห เบ็ดกันนี่ น้ำแตกกระจายฟิวเลยแหวกทางเป็นนี่ โอ้โหกระจุยไม่ใช่แค่น้ำอย่างเดียวกระจาย
นี่ขายดีเลยล่ะแถวนั้น เป็นกิจกรรมสนุกของกลุ่มเกษตรกรนะครับที่คุณผู้ชมเห็นนี่เรียกว่าการแข่งขันรถไถนาทางเลนจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่ในอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับมีเกษตรกรจากอำเภอพรหมพิรามบางระกำและอำเภอเมืองรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาร่วมแข่งขันกว่าสามสิบทีม
เพื่อชิงเงินรางวัลกว่า สองหมื่น บาทครับนี่ภาพจากมุมสูงโอ้โหเป็นไง
สวยนะแล้วก็แข่งขันกันนี่สุดสูสีเลยทีเดียว
เสร็จงานนี้ก็เตรียมไถนาหวานดำได้เลยนะคะ ใช่เอาล่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิศนุโลกครับก็บอกว่ากิจกรรมนี้จะช่วยสร้างความสามัคคีให้แก่คนในชุมชน
ทั้งยังเป็นการหารายได้เพื่อนำไปพัฒนาหมู่บ้านอีกด้วยโดยการแข่งขันนะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทนะ
มีประเภทรุ่น Standard หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า และรุ่น Open หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า
โดยชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบางรกรรมส่วนใหญ่ก็ยึดอาชีพเกษตรกรรมและเกือบทุกครัวเรือนครัวเรือนนะครับ
จะมีรถไถนาเดินตามเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการประกอบอาชีพ
ซึ่งเมื่อว่างเว้นจากฤดูธรรมนาจึงคิดหากิจกรรมมาร่วมสนุกกัน
เพื่อช่วยให้ผ่อนคลายความเมื่อยล้าหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้น
แต่ผมว่าพอเสร็จกิจกรรมนี้มันจะยิ่งเมื่อยล้าดิ อาจจะต้องบีบนวดกันหน่อย
แต่มันก็สนุก อีกทั้งกิจกรรมนี้นะครับยังเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกร ค่ะ
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดนะครับ
ภาครัฐเนี่ยจึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นโดยนำรถไถนาเดินตาม
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าอีโก้งมาจัดแข่งขัน
เพื่อสร้างความสนุกสนานและคลายเครียดให้กับเกษตรกรนะครับ ค่ะ
น่าสนุกดีเหมือนกันนะคุณนะแต่ดิฉันว่า
ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวพอสมควรเพราะว่า
การที่จะบังคับให้มันไปในทางที่มันค่อนข้างที่จะเป็นเลน
เป็นขี้โครนแบบนี้มันจะลื่นนะคะ
แล้วเขาก็กันแบบเป็นช่องทาง เป็นเลนเลย
ใช่อะไรยังไงไหมนี่นี่มีบางคันที่เห็นแบบเห็นไหม
ฉลับข้างออกมาหรือเปล่า
แข่งกันไม่เท่าไหร่แต่พอจบจากงานนี้แหละอย่างที่บอก

อยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะไหวไหม

อันนั้นเดี๋ยวใช้เครื่องไถเอาไม่ต้องใช้คุณไถก็ได้